อุบัติเหตุที่รถหกล้อชนประสานงากับรถกระบะที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดเก้าศพด้วยกัน
บาดเจ็บอีกหลายคน คนขับรถหกล้อบอกว่ารถเสียหลักก็เลยเบรกแตกนะครับ
แต่จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่าคนขับรถหกล้อนั้นขับรถมาด้วยความเร็ว
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ ตำรวจสภ.บ้านกลางจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ชีพเร่งนำเครื่องตัดถ่างเข้างัดร่างผู้เสียชีวิตและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถหกล้อของบริษัทเอกชนที่รับเหมาติดตั้งระบบไฟฟ้าชนประสานงากับรถกระบะก่อนที่รถหกล้อจะพลิกคว่ำทับรถกระบะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสาย สิบสอง ชุมแพลมสัก ในพื้นที่หมู่ สิบ ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อคืนที่ผ่านมา เหตุสลดครั้งนี้คลาดชีวิตคนงานชาวจังหวัดศรีสะเกษที่โดยสารมากับรถหกล้อไปห้าศพ
ทราบชื่อคือนายบัณฑิตจันเทวาอายุสิบเก้าปี
นายอภิรัตอิ่มเต็มอายุสามสิบปี
นายสมพงศ์หงทองอายุยี่สิบหกปี
นายจิรายุสิงซอมอายุสิบหกปี
และนายเฉลิมพลบัวจูมอายุสี่สิบสองปี
ส่วนคนงานคนอื่นอีกแปดคน
ยังต้องรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล
โดยญาติทางฝั่งคนงานได้เดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อ
ซึ่งหนึ่งในแปดคนที่บาดเจ็บคือนายวีรพัฒน์โสดามุกอายุสิบเก้าปี
ยังมีอาการโคม่าหลังแพทย์ระบุมีอาการเลือดออกในสมอง

ทางญาติยังคงหวังเห็นว่าจะมีปฏิหาร

เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาศพมามาอยู่เป็นเพื่อนแม่
แม่เป็นลมแล้วเขาว่างั้นก็เลยพากันรีบเข้าไปในบ้าน

คงไม่มีใครอยากพูดนะช็อกกันทุกคนแหละทั้งอยู่
ทั้งอยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่ที่นี่ด้วย
ถึงตอนนี้ยังคิดว่าน้องยังไม่เสียนะ

แต่ในใจทุกคนก็คิดว่าน้องคงไปแล้วล่ะ
คิดกันทุกคนเพื่อจะมีปฏิหารอย่างเขาว่ากันนะคะ
จากคนงานที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้
อีกสี่ศพที่เสียชีวิตติดอยู่ภายในรถกระบะ
ทราบชื่อคือนางสำรวมกองพลอายุประมาณสี่สิบปีคนขับรถ
นางจำปาแทนธานีน้องสาวเด็กหญิงวัยสามขวบ

ส่วนเด็กหญิงวัยสิบสองขวบอีกหนึ่งคนรอดชีวิตมาได้
แต่ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
โดยแม่เด็กหญิงวัยเก้าเดือนเปิดใจกับทีมข่าว
เด็กหญิงวัยสิบสองขวบที่รอดชีวิตเป็นลูกแท้ของนางสำรวม
ส่วนเด็กหญิงวัยสามขวบและเด็กวัยเก้าเดือนลูกของเธอ

โดยปกติเวลาไปไหนจะไปด้วยกันตลอด
ส่วนตัวไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับคนในครอบครัว
เขาเพราะว่าพวกหนูสองคนอะทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ใช่ ค่ะ ของหนูอะกลับมาหาลูกได้สามสี่วันแล้ว ใช่ค่ะแล้วคือเขาไม่ติดพ่อกับแม่เขาติดย่าเขา อยู่เขาอยู่กรุงเทพนี่มาจาก กรุงเทพเหรอ เนี่ย เพิ่งกลับมาด้วยสามสี่วัน ปกติลูกอยู่กับย่าใช่ไหม ใช่ค่ะอยู่กับย่าอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตด้วยกัน เสียใจค่ะไม่เคยเห็นไม่เคยคาดคิดว่ามันจะเกิดกับครอบครัวเราตั้งรับ อ๋อเดี๋ยวขึ้นเขา
หลังเกิดเหตุแม้จะไม่พบแอลกอฮอลในร่างกายของนายวีรศักดิ์
คนขับรถหกล้อประกอบกับการอ้างว่ารถเสียหลักจากเบรกแตก

แต่จากหลักฐานที่ตรวจพบทราบว่าคนขับรถหกล้อขับมาด้วยความเร็ว
ร่องรอยจากอุบัติเหตุรถหกล้อเสียหลักก่อนจะข้ามเลนมาประสานงากับรถกระบะที่กำลังสวนทางขึ้นมา
นี่เป็นร่องรอยที่สามารถชี้ชัดให้เห็นเลยนะคะว่ารถหกล้อนั้นขับมาด้วยความเร็วและประมาท
เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ
ล่าสุดตำรวจสภ.บ้านกลางแจ้งข้อหานายวีรศักดิ์คนขับรถหกล้อในข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและถึงแก่ความตายมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
ก่อนประสานให้ทางบริษัทประกันรถและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือเยียวยาผู้บาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิต
ระวีการแก้วิจิตร รายงาน